สั้นคลิปนี้นะฮะแต่คนที่เห็นเนี่ยตกใจว่าพี่โชเฟอร์แท็กซี่กำลังดมกาวอยู่ในรถขณะขับรถหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคนที่ขับรถมาอยู่ข้างรถแท็กซี่คันสีเหลืองคันนี้
ตกใจเห็นพี่คนนี้เหมือนถือถุงอะไรขึ้นมาแล้วเอามาดมสูดปื๊ดสูดปื๊ดเข้าไปแบบนี้นะฮะ
แล้วมีคนเข้าไประบุพี่แท็กซี่แปลกกำลังดึงดาวอยู่หรือเปล่า
กำลังสูบดมกาวอยู่หรือเปล่าและอย่างดมแล้วก็ขับแบบนี้อันตรายหรือไม่นะครับ
ใครรู้บอกทีฝากเตือนพี่เขาหน่อยแท็กซี่ดมกาวอันตรายค่ะ
แล้วก็ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เมื่อวานนี้เวลาสักประมาณสี่โมงสี่สิบห้านาทีช่วงเย็นบริเวณสี่แยกพญาไทย
่งหน้าไปทางถนนศรีอยุธยาก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายแก่ผู้โดยสารนะครับ
เรื่องนี้เป็นคลิปออกมาแล้วทีนี้กำลังตรวจสอบกันอยู่นะ
ว่าคนขับแท็กซี่ทำอะไรกันแน่คือเห็นทะเบียนรถชัดเจน
ค่ายของแท็กซี่ชัดเจนว่าเป็นค่ายไหนอย่างไรนะฮะ
ตอนนี้มีการสอบถามไปยังเจ้าของค่ายที่ให้เช่าแท็กซี่แล้วนะฮะ
ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
เขาบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่นะว่าคนขับเนี่ยคือใครกันแน่
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราตรวจสอบให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแน่นอนนะครับ
แล้วพี่แท็กซี่คนนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดมกาวจริงอย่างที่เขากลับพูดนะคะ
ก็ออกมาชี้แจงได้อาจจะเป็นการบูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ
บางคนบอกพี่เขากินข้าวเหนียวอยู่หรือเปล่าเหมือนซองถุงข้าวเหนียว
แล้วก็กินข้าวเหนียวอยู่อะไรแบบนี้เดี๋ยวตรวจสอบให้เรื่องนี้นะฮะ
คุณผู้ชมทีนี้มาที่เรื่องของวินบ้างเมื่อกี้แท็กซี่